คุณผู้ชมครับการเมืองไทยในช่วงเวลานี้นะครับ
แน่นอนว่าเป็นช่วงการรายงานตัวของสอสอใหม่
ประกาศรับรองเต็มแม็กซ์ห้าร้อยคน
ที่เหลือก็รอเปิดประชุมสภาเลือกประธานแล้วก็โหวตเลือกนายก

นายกเนี่ยอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าทางก้าวไกลเขาได้สอสออันดับหนึ่ง
จับมือกับแปดพักร่วมรัฐบาลเดี๋ยวจะโหวตเสนอชื่อคุณพิธา
แต่ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย ยังไม่ลงตัวนะฮะ
มันก็มีข่าวมาตลอดว่าเออตกลงเนี่ยควรจะอยู่กับพักไหนกันแน่

เมื่อสองสามวันก่อนมีข่าวว่าพักเพื่อไทยเนี่ย จะให้ทางก้าวไกลไป

ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรถือว่าเป็นพรรคที่ได้สสมากที่สุดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน

ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเอารองประธานสภาสองคน
อันนี้รองหัวหน้าพักคุณภูมิธรรมเวชยชัยพูด

เลขาธิการพักคุณประเสริฐจันทรลวงทองก็พูด

ถึงขั้นมีลายหลุดในกลุ่มของพักเพื่อไทย
บอกเอ๊ะผู้บริหารพักไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คือสอสอไม่พอใจออกมาให้สัมภาษณ์ก็หลายคน

วันนี้มีการปฐมนิเทศสอสอใหม่ของพักเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเลยเปิดโอกาสให้สมาชิกพักเนี่ย
เอ้า พูดกันให้เต็มที่ว่ากันให้เต็มที่

เริ่มต้นการประชุมเนี่ยนายแพทย์ชนน่านศรีแก้ว

บอกเลยนะฮะบอกเดี๋ยวจะให้เวลาสองชั่วโมง
หลังเปิดสัมมนาช่วงเช้า
ให้สมาชิกพักเปิดใจถึงอนาคตของพักเพื่อไทยในทุกมิติ
รวมถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรด้วย
คุณหมอชนน่านยอมรับว่ามีความไม่พอใจเกิดขึ้นในพักจริง
เพราะพักเพื่อไทยเป็นสถาบันการเมืองความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดา
แต่หากไม่พอใจกันแล้วโกรธเคืองกันเนี่ย
อันนี้เนี่ยทางฝ่ายของผู้บริหารพักก็ต้องหาทางให้มีการพูดคุยกัน
แต่ขอปฏิเสธกระแสข่าวที่ว่า
พักทางฝั่งของเสียงข้างน้อย๑แปดสิบแปดเสียง
เขาจะแบบถ้าเกิดทางฝั่งนี้เสนอชื่อประธานสภาของก้าวไกล
เดี๋ยวฝั่งนั้นช่วยเสนอชื่อ ฝั่งของเพื่อไทยชิงตำแหน่งประธานสภาให้
แล้วจะโหวตให้ด้วยถึงขั้นมีชื่อบอกว่า
จะเสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภา
ตอนนั้นอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ คุณหมอชลน่านบอกว่าพรรคอื่นจะเสนออะไรจะทำอะไรก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
มารถห้ามกันได้แต่ถ้าส่วนตัวนะ สมมุติถ้ามันจะมีฉากทัศน์ทางการเมืองอย่างนั้นเกิดขึ้นจริง

เสนอชื่อคนของพักก้าวไกลเป็นประธานสภา
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วเป็นประธานสภา

ผมก็ขอสละสิทธิ์ประกาศถอนตัว

ทำตามหลักการทำตามมติต่าง
ที่ว่าเคยบอกว่าจะให้พักอันดับหนึ่งได้เป็นประธานสภา
ส่วนการปล่อยข่าวในช่วงเวลานี้ความเห็นมันหลากหลาย

กับกระบวนการทำลายชื่อเสียงลักษณะแบบนี้
ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาเสนอชื่อผม
ผมก็จะลุกขึ้นบอกผมขอถอนตัว
เพื่อไทยเราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะนะครับ
เราเจ็บเพราะเรื่องนี้เยอะหนึ่งสี่หนึ่งที่ได้มาเนี่ย

แล้วเพื่อไทยยังจะโง่ให้เขาทำลายต่อเนี่ย

นี่ฮะถึงขั้นหัวหน้าพักเพื่อไทย
บอกเลยว่าถ้าไม่โดนข่าวปั่นข่าวแซะข่าวเสี่ยมเนี่ย
คงไม่ได้เพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงสอสอหรอก
จากนี้ไปต้องไม่ยอมให้ใครมาแซะมาเสี่ยมมาปั่นอีก
ช่วงการเปิดใจครับท่านผู้ชมครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย

เพื่อไทยจะให้ก้าวไกลเขาได้เป็นประธานสภา

ในฐานะที่เป็นทีมเจรจาเรื่องตำแหน่งประธานสภากับก้าวไกลด้วย
ที่ผ่านมาได้เสนอไปว่า
ถ้าในเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีนะ
เพื่อไทยกับก้าวไกลได้สอสอใกล้เคียงกันใช่ไหม
ค่ะ ก้าวไกล หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน เพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
พอหารโคต้าสอสอมาแล้วเนี่ย
ควรจะได้รัฐมนตรีพักละสิบสี่คน
ที่เหลือก็จัดสรรให้กับทางพักอื่นที่เป็นพักร่วม
ค่ะ ก้าวไกลได้สอสอเป็นอันดับหนึ่ง
ก็ได้ตำแหน่งประมุกฝ่ายบริหารไป

ก็คือนายกบวกสิบสี่รัฐมนตรี
เพื่อไทยก็ควรได้สิบสี่รัฐมนตรีกับตำแหน่งประธานสภา

แต่จนถึงขณะนี้ก้าวไกลยังไม่ให้คำตอบเลย

มันก็นานพอสมควรยังไม่มีข้อสรุป

หรือว่าเลขาธิการพักเพื่อไทยไปให้ข่าวว่า

เขาได้ตำแหน่งประธานสภาไปเนี่ย
อันนี้คือการพูดไปตามหลักการนะฮะ
ทำให้สมาชิกพักบางคนไม่สบายใจไม่พอใจ
เพราะฉะนั้นวันนี้เลยตั้งใจมาฟังความเห็นจากสมาชิกพัก

สิ่งที่อดีศรพูดเนี่ยผมคิดว่า
ผมก็เข้าใจว่าอย่างน้อย
มันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนความรู้สึกและความต้องการของสมาชิกหลายๆคนเห็นเหมือนเห็นต่างไม่เป็นไรเพราะผมเชื่ออยู่ว่า ยังไงเราก็มีสายสัมพันธ์ที่รักกัน
แล้วก็ผมก็จะบอกท่านว่าผมรักพวกท่านทุกคน ที่คุณภูมิธรรมบอกว่าที่คุณอดิศรพูดเนี่ยหมายถึงตอน ที่ได้ พูด หรือ ว่าแสดงความเห็น ผ่านสื่อเอาไว้คุณภูมิธรรมพูด เสร็จปุ๊บสสพรรคเพื่อ ไทย ขึ้นแสดงความเห็นกัน ทันที และคน แรกที่ขึ้นจับไมค์เลยนะฮะคุณอดิศรเพียงเกตสสจริง ที่ ผมก็ เข้าใจ ว่า อย่าง น้อย มันก็เป็นเรื่องที่ สะท้อน ความ รู้สึก และความ ต้องการของสมาชิกหลายๆคน ไม่ เห็นต่างไม่เป็นไรเพราะผมเชื่อ อยู่ว่ายังไงเราก็มี สายสัมพันธ์ที่รัก กันและก็ อืมค่ะ บัญชี
รายชื่อพักเพื่อไทย นี่ก็สอสอหลายสมัยเลยนะครับ
คุณอดิษรบอกเลยบอกไม่เห็นด้วย
ที่จะยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกล
เพราะพักก้าวไกลเนี่ยได้ประมุกฝ่ายบริหารไปแล้ว
ก้าวไกลได้สอสอหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
ไม่ได้เกินครึ่งของสภา

จะเอาประธานสภาไปด้วยเลยเหรอมันง่ายเกินไปไหม
เหมือนไม่เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตา
แล้วคุณอดิษรนี่ถึงขั้นบอกว่า
ไม่อยากจะเห็น คนที่เป็น สามเณรหรือพระบวชใหม่

คุณอดิษรบอกว่าแม้จะเห็นใจทีมเจรจา

มันจะสง่างามจะถ่วงดุลการทำงานกันได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิดความขัดแย้ง

หาจุดลงตัวไม่ได้ก็ง่ายมาก
ก็คือก็ไปโหวตกันในสภา
ว่าใครจะได้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
คุณอดิษรบอกว่าที่พูดทั้งหมดแบบนี้เนี่ย

และยืนยันว่าพักเพื่อไทยมีบุคลากรที่เหมาะสม
และมีศักยภาพมากกว่าในการเป็นประธานสภาผู้แทนราษดร
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้นจริง
แล้วจะให้ตำแหน่งประธานสภากับก้าวไกลจริง
ส่วนตัวอาจจะของงดออกเสียง
เพราะไม่สามารถยกมือให้กับก้าวไกลได้ง่าย
ในตำแหน่งประธานสภา อย่าไปยอมให้เขาง่าย
เพราะเพื่อไทยไม่ใช่สาขาของพรรคก้าวไกล ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองจะเป็นประธาน
สภา แต่สู้เพื่อให้เพื่อไทยยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองใด เราเหนื่อยยากมา ถึงอย่างไรเราก็ไม่สามารถให้ประธานสภาแก่ก้าวไกลได้ เพราะคุณสูงแค่ร้อยห้าสิบเอ็ดเมื่อมีข้อขัดแย้งในสภาทำยังไงครับ
ก็เรื่องง่ายก็โหวตในสภา
เรามีบุคลากรที่เหมาะสมมากกว่าเขา
ผมไม่อยากเห็นสามเณรกับพระบวชใหม่มาเป็นเจ้าอาวาสครับ

เมื่อประชุมรัฐสภามีวุฒิสมาชิกด้วย

อย่าเพิ่งไปยอมให้เขาง่าย
ดูประหนึ่งว่าเราเป็นห่วงความรู้สึกของก้าวไกล
คุณเป็นก้าวไกลหรือคุณเป็นเพื่อไทย

แต่ต้องการให้เพื่อไทยยิ่งใหญ่ในอนาคต อ่า
จากนั้นก็มีการให้สมาชิกเนี่ยขึ้นเปิดใจ
ฟังความคิดเห็นกันแบบอย่างหลากหลาย
รายบุคคลกันเลยทีเดียวใครอยากพูดเป็นช่วงโอเพ่นไมค์ไปเลยนะ
เขาก็แจ้งกับสื่อมวลชนว่า
ขอเชิญสื่อมวลชนออกจากห้องสัมมนาก่อนกันแล้วกัน
ขอเปิดใจกันแบบลับ
ภายในนะ อ่าเป็นการภายใน นี่ฮะ ช่วงที่มีการแจ้งกันนะดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย
คือตรงนี้คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าถ้าเกิดจะจะคุยกันแบบลับๆเปิดใจกันแบบลับๆอะ ทำไมไม่รับตั้งแต่แรก
เหมือนกับเอ๊ะตั้งใจให้มันหลุดช็อตของคุณอดีศรที่สื่อไปถึงตรงนี้หรือเปล่า

แต่ทางเพื่อไทยคุณหมอชนน่านก็ออกมายืนยันว่าไม่มีนะฮะไม่มีจัดฉากไม่มีอะไรทั้งสิ้น
คือ คือจังหวะที่มีการคุยกันแล้วก็มีการสื่อสารออกไปเนี่ย มันก็พอถึงเข้าช่วงเวลานึงก็เลย
ต้องเข้าสู่การประชุมของเขาเขาก็เลยต้องขอเชิญสื่อมวลชนออกก่อนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งสรุปแล้วงานสัมมนาสสพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่ได้มีข้อสรุปอะไรเรื่องประธานสภานะคะ ครับ
นี่ค่ะช่วงเย็นแคนดิเดตนายกพักเพื่อไทย คุณเศรษฐาทวีสินก็เดินทางมาบรรยายพิเศษให้กับสสด้วย

แต่คุณอุ้งอิงติดโควิดไปแล้วเหมือนกัน

แต่ไม่ได้ว่าติดกันเองนะหมายถึงว่าติดติดไล่กัน

คุณเศรษฐามาเนี่ยก็มาบรรยายแล้วก็ให้สัมภาษณ์หลายเรื่อง
ประเด็นเรื่องของประธานสภา

หรือประเด็นเรื่องที่มีกระแสข่าวว่าพักอื่น
เขาเตรียมจะเสนอชื่อประธานสภาจากคนของเพื่อไทย

ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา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

คุณเศรษฐาก็ยังคงย้ำนะคะ ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ จะไม่ยอมให้ขั้วเก่าที่มีรากเหง้ามาจากรัฐประหารกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้ง เพราะประชาชนเลือกเรามาเนี่ยเพราะต้องการให้เข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศ ส่วนผลเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่เพื่อไทยแพ้เนี่ยคุณ

ไม่รู้จะใช้คำไหนที่มันสบายใจ เพราะที่ผ่านมาเราก็แพ้ โอเค เราแพ้ไม่มาก แต่สิ่งนี้มันเหมือน wake up call หรือว่าสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง
ซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าเราทุกคนในที่นี้
มีส่วนทำให้เพื่อไทยได้คะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
และมีส่วนที่ทำให้เพื่อไทยไม่ได้คะแนนมากไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง

เพราะฉะนั้นเวลาที่ดีที่สุดที่ต้องเปลี่ยนแปลง
เราก็จะกลับมาในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
มั่นใจว่าเราจะต้องได้ที่หนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า ยืนยันครับ
ทางต่อไป ผมมั่นใจครับ ถ้าเกิดเราพร้อมใจกัน เราร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เลือกตั้งครั้ง
ต่อไปเรามาที่หนึ่งแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ซึ่งหลังจากที่ปิดสัมมนานะคะ วันนี้ก็มีการแจกเสื้อสีขาว สกรีนลายปูสีรุ้งที่หน้าอกด้วย

วันนี้วันเกิดคุณครูยิ่งรักอ่า
ยกปูคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ
คุณผู้ชมครับเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรมีความเห็นจากพักร่วมแปดพัก

อาจารย์วันนอร์นะฮะนายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติบอกว่า
ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติแล้วพักที่ได้อันดับหนึ่งก็จะได้ตำแหน่งประธานสภา
พักที่ได้อันดับรองลงมาก็จะได้ตำแหน่งรองประธานคนที่หนึ่งและคนที่สองนะครับ
ทีนี้ถ้าถึงขั้นแบบต้องปล่อยให้ฟรีโหวตกันเองเนี่ยไปเลือกกันเองในในที่ประชุมเนี่ย
อาจารย์วันนอร์ไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะมองว่าอาจทำให้การจัดตั้งรัฐบาลไม่ราบรื่น อันนี้สำหรับพรรคประชาชาติ เพื่อความ เรียบร้อยก็ต้องลงมติ
ซึ่งก็เห็นว่าสองพักแกนนำคือก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องคุยกันให้จบนะครับ
เพราะถ้าเกิดถึงเวลาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเสนอรายชื่อพวกเดียวกันเองให้มาโหวตแข่งกันเองเนี่ย
แล้วหาจุดลงตัวไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะฮะ
ถ้าไปโหวตแข่งกันเมื่อไหร่ จบนะคะ ฝ่ายประชาธิปไตยจบแน่นอน
อันนี้คือสิ่งที่ต้องขอ ซึ่ง เราเองคงไม่สามารถไปกำหนดอะไรได้
ก็เพียงแต่ฝากความหวังไว้และให้กำลังใจพรรคลำดับหนึ่งพรรคลำดับสอง
ส่วนทางซีกของพักก้าวไกลยังไม่มีความเห็นออกมาในวันนี้นะครับ
ค่ะ เพราะก้าวไกลวันนี้ยกทีมสอสอใหม่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
สัมมนาที่พัฒนากอล์ฟคลับรีสอร์ท
ศรีราชาชนบุรี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายน

ก่อนจะไปรายงานตัวพร้อมกัน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ใช่ค่ะซึ่งพูดถึงเรื่องการรายงานตัว
วันนี้ก็มีสอสอมารายงานตัวเพิ่ม
นะคะ ก็ยังถือว่าจำนวนยังน้อยอยู่นะ มีสสมารายงานตัวทั้งหมดเมื่อวันวันนี้รวมกันก็คือ แปดสิบหก จาก ห้าร้อย ค่ะ
เป็นพรรคพลังประชารัฐสามสิบห้าเพื่อไทยสิบหกประชาธิปัตย์สิบสอง
แล้วก็มีประชาชาติกับไทยสร้างไทย เพื่อไทยเขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะนัดมา
รายงานตัวพร้อมกันครับรวมไทยสร้างชาติก็เหมือนกัน
และหนึ่งเดียวของเสรีรวมไทยก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ก็จะไปรายงานตัวที่รัฐสภาพรุ่งนี้นะคะ
ป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเมื่อวานมารายงานตัวได้บัตรสอสอไปเรียบร้อยแล้ว
เดินทางไปอังกฤษทันทีเลยนะคะเอาเหรอฮะ
กำหนดกลับยี่สิบห้ามิถุนายนคนบอกอุ๊ยไปคุยดิวลลับหรือเปล่า
อังกฤษอีกแล้ว อังกฤษอีกแล้ว
แต่คณะทำงานบอกเอ้ยท่านไปกับคนสนิทไม่กี่คนไปดูแข่งม้า
คือมันเป็นแพลนที่วางเอาไว้นานแล้ว
ส่วนธรรมเนียบก็มีความเคลื่อนไหวค่ะพี่อุ๋ย

หลังจากที่รองนายกคุณวิศนุเครืองามกลางไทม์ไลน์

คือคณะทำงานบอกว่าเก็บของใช้ส่วนตัวไปบ้างแล้ว
พระพุทธรูปที่พลเอกประยุทธ์นำมาบูชาที่ห้องทำงานก็เก็บทยอยนำกลับไปบ้านพักแล้ว เอกสารสำคัญต่างๆ ส่วน
รวมไทยสร้างชาติคุณเอกณัฐพร้อมพันธ์ก็บอกว่า
ก็รวมไทยสร้างชาติได้แค่สามสิบหกที่นั่ง
ประธานสภาคงไม่ใช่เรื่องที่เราจะออกความเห็นอะไรได้
ก็ให้มันเป็นไปตามกลไกก็แล้วกัน
ก็ตั้งใจจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
นายอนุทินชันวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยก็บอกว่า

และไปรายงานตัวที่สภาพร้อมกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน

จะมีการดันรายชื่อของ

ขึ้นเป็นประธานสภาแข่งกับก้าวไกลหรือเปล่า

ภูมิใจไทยจะไปมีความเห็นอะไรได้

อ่า เพราะว่าที่ต้อง เลือกกันก่อนก็คือ